เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ

ไปอยู่บ้านตัวเองก็สิ้นเรื่องง่ายดี

อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายก

ท่านนายกก็นั่งอยู่ที่เดิมนั่นแหละ ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้
จำได้ว่าวันที่ ยี่สิบหก กุมภา ผมอภิปรายนายก อยู่สองสามเรื่อง
ผมก็เคยประมาทนายกไว้เลยนะว่าสิ่งที่ผมพูดท่านก็ไม่ดำเนินการหรอก
เพราะท่านเป็นระบบราชการเมื่อกี้ท่านยังขึ้นมาตอบเลย
ว่าได้สั่งการได้สั่งการท่านติดคำนี้ตลอด
ระดับนายกไม่ต้องสั่งเท่าไหร่หรอกครับใช้นโยบายหลักๆแล้วก็ลงไปทำเอง
ผมเรียนนะครับที่ผมพูดวันนี้ลุกขึ้นพูดวันนี้

แต่จะโยงให้เห็นว่าเรื่องเก่านั่นแหละ อยู่ในญัตติ
ที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านและพักฝ่ายค้านได้นำเสนอ
ว่าท่านบริหารงานเห็นแก่พรรคพวก
ความจริงเรื่องนี้มันเกิดมาตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้ว
ผมย้อนไปนิดหนึ่งนะครับท่านประธาน
เพื่อจะให้ลำลึกถึงได้ว่า
สิ่งที่นายกทำนั้นสร้างความเสียหายเท่าไหร่
โดยที่หาคนรับผิดชอบไม่ได้
ผมเริ่มต้นจากสนามมวยลุมพินี

เพราะนั่นคือแหล่งเพาะเชื้อแหล่ง มีแหล่งโควิด
การจัดมวยเมื่อเดือนมีนาคมนะภาพมีผมมีภาพให้เห็นนะครับ
สนามมวยลุมพินีจัดวันที่หก ท่านนายก
ท่านก็ตื่นเต้นเรื่องนี้นะครับเรื่องโควิด
เรามาพูดกันในสภา ท่านออกข้อสั่งการเมื่อวันที่สาม
ออกเลยครับ ในข้อ หนึ่งจุดเจ็ด มีอยู่ห้าหน้า
ผมจำได้ว่าไอ้หนึ่งจุดเจ็ดเนี่ย ท่านเขียนบอกว่า
ห้ามจัดมวยห้ามเลี้ยงห้ามสารพัดอย่าง ห้ามทุกเรื่อง
แต่ก็จัด ปรากฏว่าก็มีหนังสือการกีฬาแห่งประเทศไทย
ภาพต่อไปจะเป็นหนังสือการกีฬาว่า วันที่สี่
หนังสือการกีฬาไปถึงสนามมวยลุมพินี
เจ้ากรมสวัสดิการทหารบก รู้เรื่องนี้
ก็เขาบอกแล้วว่าข้อสั่งการนายกเมื่อวันที่สามห้ามจัด
แต่ท่านก็ดันไปจัดวันที่หกเฉยเลยครับ
ก็ไม่ว่ากันเพราะไม่มีใครกล้าห้าม ท่านประธานทราบไหมครับ
ว่าใครไปเป็นประธานในงานนี้ มีภาพให้ดูฮะ
ท่านประธานอาจจะไม่ทราบ แต่ท่านนายกทราบว่าใครเป็นประธานงาน
เพื่อนท่านล่ะครับ เอ่ยชื่อก็ไม่ผิด พลเอกสุรศักดิ์
ท่านเป็นประธาน แล้วเจ้ากรม ชื่อพลตรีราชิตอรุณลังสี
ผมไม่โทษหรอกครับ ก็ในเมื่อเพื่อนท่านนายก
เป็นอดีตรัฐมนตรีรัฐบาลท่าน ไปจัด และใครจะกล้าห้าม
อย่าไปโทษเจ้ากรมสวัสดิการเลย

หลังจากจัดแล้วมีข้อแล้วมีข้อห้ามแล้ว
ก็ไปจัดงานมอบรางวัล
ผมเองก็แปลกใจ ก็ดันมอบรางวัลนั่นนะครับ
ในสนามมวยเลยพลพล พลตรีราชิตอรุณรังสี
ผมเห็นใจท่านนะ ท่านเป็นเพื่อนผบทบด้วย

แล้วผมก็ทราบข่าวนะท่านนายกต้องตอบ
เอาไปให้เตรียมทหารรุ่นท่านไง ไม่จริงให้ตอบ
ผมไม่ได้ว่าหรอกแต่จัดแต่สิ่งที่มันเกิด
มันเสียหายมากกว่าเรื่องที่จะมีรายได้เล็กน้อย
ข้อสั่งการมีแล้วผมไม่อยากเอ่ยถึงมีภาพหนึ่ง
รัฐมนตรีในรัฐบาลท่านก็ขึ้นเวทีด้วย
ก็แปลว่าไม่ได้ใส่ใจใยดีอะไรกันเลยเหรอ
ก็ไม่ว่าแล้วครับเรื่องนี้แต่ฟ้องให้เห็น
ผมจะฟ้องให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าเวลาจัดแล้วมันเกิดแล้ว
ประธานก็เป็นโควิดคนก็เป็นโควิด
โชคดีนะครับ มีดาราคนหนึ่ง
ชื่อเมทิวดีนกับภรรยา

ภรรยาเขาก็ติดแล้วเขาก็กล้าที่จะออกมาบอกว่า
เขาติดโควิดจากสนามมวยลุมพินี
ทำไมผมต้องเอ่ยเรื่องนี้ทั้งทั้งที่ผ่านมาปีหนึ่ง
ก็ผ่านมาปีนึงมันยังเป็นอีกไง
ท่านบริหารจัดการอย่างนี้ไงผมถึงบอกว่า
บริหารจัดการล้มเหลวและเห็นแก่พวกพ้อง

คือพวกพ้องท่านก็ถูกสั่งย้ายนะ
เจ้ากรมสวัสดิการนี่ที่เป็นในสนามมวยลุมพินีน่ะถูกสั่งย้าย
พอผมรู้ตอนหลังอ๋อย้ายพอเป็นพิธี
สุดท้ายกลับมาที่เดิมพอเงียบๆและนี่จะเกษียณพลโทด้วย
ขอขอบพระคุณท่านนายกสิครับ ทำให้กันขนาดเนี้ย
เอาอยากได้ผลอะไรก็ว่ากันไปแต่ความสูญเสียที่เกิดนั้นเป็นแหล่ง
โควิดที่เสียหายอย่างแรงเพราะ การเห็นแก่พวกพ้องไม่จัดการ
ไม่ทำผิดไม่เอาผิดให้มีโทษ แล้วได้ดีอีก
จะเกษียณยังจะได้พลโทอีกเอาสิครับ เรื่องนี้มันก็เลยทำให้การบริหาร
จัดการของท่านนายกเนี่ยถูกกล่าวหาอยู่ตลอด
วันนี้ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็เอ่ยเยอะ เพราะฉะนั้น
เรื่องสนามมวยลุมพินีนั้นเป็นต้นเหตุ คนมามันเยอะครับสี่ห้าพันวันนั้น
ไปบ้านผมก็มีเขาเรียกเซียนมวยไม่รู้ไม่รู้ว่าเซียนได้หรือเซียนเสีย
ไปถึงบ้านก็ไม่มีเงินทุกคน ปรากฏว่าทั้งตะวันทั้งภาคตะวันออก
ทั้งปราจีนสุรินทร์อุบล ติดจากที่นี่ เอาละพอมันติดแล้วก็
ใครละเสียหายรัฐบาล เงินภาษีประชาชนห้ามทุกอย่างห้ามคนทำนู่นทำนี่
แต่เวลาพักพวกท่านไม่ได้สนใจคำสั่งห้ามเลย
แล้วจะพูดว่ายังไง ผมยืนพูดตรงนี้ ไม่ได้พูดเรื่อง
สนามมวยลุมพินีปีที่แล้ว ผมพูดท่านนายกอยู่สองเรื่อง
ท่านเองก็หน้านิ้วคิ้วขมวดนั่งจดอยู่ผมดูอยู่ว่า
ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่าเรื่องหนึ่งที่ผมพูด
คือเรื่องยาเสพติดเดี๋ยวผมจะแถมให้ตอนท้าย
เรื่องที่พูดหลักก็คือเรื่องบ่อนการพนัน
ผมอาจจะไม่ได้ตรงกับท่านเสรี พิสุทธิ์
อาจจะบอกว่าเรื่องบ่อนการพนันเนี่ย

ว่าคนไทยชอบเล่นการพนัน
ไม่ได้แปลว่าไปเล่นแล้วมันจะเป็นโทษประหารอะไรหรอก
บางคนเขาก็เล่น ธรรมดา ตำรวจท่านต่างหาก
ที่เป็นปัญหาในการเกิดขึ้นของบ่อนการพนัน
ผมก็ไม่ทราบว่ามันเยอะเพราะอะไร
ท่านก็เป็นนายกมาตั้งหกเจ็ดปี

เมื่อกี้ท่านก็มาตอบได้สั่งการ

ได้โยกย้ายตำรวจไปแล้วห้าสิบเอ็ดคน

บ่อนการพนันเวลามันเกิดเนี่ย
ไม่ว่าจังหวัดไหนไม่ว่าภาคไหนเนี่ย
ผมก็แปลกใจนะท่านประธาน

ผมก็อ่านแล้วมันคืออะไรอะพอจับบ่อนทีไรย้ายห้าเสือ มันห้าเสือมันคืออะไรมันห้าแมวอะ มันจะทำอะไรได้ผู้กำกับผู้การผู้กองสืบร้อยเวรปะโท ไปย้ายแต่ไอ้คนที่มันไม่ได้ทำไม่มีอำนาจ ไอ้คนที่มีอำนาจน่ะ

นายกท่านดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เพราะท่านก็บอกว่าท่านมีความสามารถที่จะทำบริหารจัดการเนี่ยครับ
แต่วันนี้เนี่ยบ่อนการพนันที่เกิดทำไมผมต้องมาพูด
เพราะมันสร้างความเสียหายให้ประเทศนี้

ท่านห้ามคนไทยทำทุกเรื่อง นู่นนั่นนี่ห้ามหมด
ห้องอาหารร้านอาหารร้านค้า เจ๊งหมดครับ
เพราะทุกคนต้องทำตามรัฐบาลโอเคล่ะรัฐบาลท่านก็บอกว่า
เดี๋ยวจะช่วยช่วยช่วยช่วยช่วย เอาไม่ว่ากัน
จะช่วยวิธีไหนก็ไม่ว่ากันแต่ปัญหามันเกิดคือว่า
ห้ามคนอื่น แต่ว่า บ่อนของท่านเต็มไปหมด
รองนายกบางท่านท่านก็ไม่รู้ท่านก็บอกไม่มีบ่อน
ผมเรียนนะครับว่ามันโกหกกันไม่ได้
บ่อนเนี่ย คนที่พูดเรื่องบ่อน ที่ผมรับฟังเห็นใจที่สุดคือหมอ
ไปสืบสวนโลกที่กอทม คนสืบสวนบอกว่าติดมาจากไหน
ติดมาจากบ่อน ทำไมผมต้องเรียกว่าบ่อนคือปัญหาใหญ่
ไม่ต้องไปบอกหรอกมันอยู่จังหวัดไหน รู้กันทั้งหมด
ว่าอยู่ตรงนี้หนึ่งสองสามเมื่อก่อนผมพูดเนี่ยปีที่แล้ว
ตู้สล็อตไฟฟ้าอยู่บ้านผมอุบลบ่อนเดียวกันนี่แหละ
บ่อนอาเจที่วาลินชำราบ ผมพูดแล้วก็ปิดตัวไปเลยปีหนึ่งอะ
ปีกว่ามาแล้ว แล้วทุกวันนี้ตู้ไฟฟ้าเนี่ย
โชคดีหน่อยนะครับชาวบ้านเก็บหมดเลย เพื่อนผม
ใจดีชาวบ้านไม่กล้าเอามาคืนนะฝากสอสอไปหน่อย ดูสิครับ
เอาไปทิ้งไว้แล้วไม่กล้าไปเอาไม่รู้ของใคร
ถ้ามันยังเหลืออยู่คุณชูวิทย์ส่งคืนเจ้าของเขาด้วยที่ระยอง
เรื่องนี้มันเรื่องจริงครับท่านนายก ท่านจะปฏิเสธอะไรไม่ได้เลย
แล้วปัญหาที่เกิดเนี่ยเวลาโควิดมันเกิดเนี่ยสูญเสียเท่าไหร่
นายกไปบวกลบเอาเอง มันเยอะผมก็ไม่อยากบวก
แต่หาคนรับผิดชอบไม่ได้ เรื่องบ่อนผมจะเรียนท่านนายกนะครับว่า
เอกสารเรื่องบ่อนเนี่ย จริงๆบ่อนเนี่ย มันก็เยอะที่ท่านบอกว่าสองร้อย สามร้อยกัน
เอาเรื่องบ่อนเก่าๆในกรุงเทพเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนมันก็มีบ่อนเก่า
กึกบ่อนเก่าบ่อนระดับตำนานยี่สิบสามสิบปีเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยน อย่างที่ท่าน
ว่าไงโลกมันเปลี่ยน เขาไปเล่นไอ้ เรื่องไอทีเรื่องอะไรกันหมดบ่อนเดิม
แต่ก่อนบ่อนโป๊ประตูน้ำบ่อนเตาปูนบ่อนพัฒนาการบ่อนพระรามเก้า
บ่อนกิ่งเพชรบ่อนเจ๊นวลบางพลัด มันเปลี่ยนไปหมดแล้วเดี๋ยว
เนี่ยมันมาแบบใหม่ มาแบบเอาใจนายก็เปิดได้มาแบบโซเชียล
ก็มี ถามว่าตำรวจรู้ไหม ไม่เหลือแล้วครับ รู้ และเห็นใจท่าน
นายกนะครับท่านประธาน ท่านก็เต้นเลยพอจะอภิปรายไว้วางใจจะพูดเรื่อง
บ่อน ท่านก็เต้นเลยครับไม่รู้ใครต่อใครเต้นผบตรรองผบตร.
ไปกันหมดเลยมีแต่จับบอลจับบอลจับบอล มีอยู่ทีหนึ่งผมไปดูข่าวท่านประธาน
ตำรวจไปจับคนแก่สี่ห้าคนเล่นไพ่ผสมสิบเงินกองกลางร้อยเจ็ดสิบหกบาท
รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นนายกไปจัดการเลยพวกนี้
ขยันแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง ไอ้เรื่องเป็นเรื่องไม่ขยัน
ตำรวจนี่ขยันแท้ๆท่านนายกท่านก็อุตส่าห์บอกว่า
ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ แม่ถ้า ท่านนายกดูถูกตำรวจไปหรือเปล่า
ท่านดูตำรวจท่านนายกครับ

ทำไม่ได้แล้วเนี่ยใครจะทำได้

เหมือนขยำจับคนประท้วงเนี่ย

ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าบ่อนที่ระยอง
อยู่อยู่มันมีมานานแล้ว
แต่อยู่อยู่ก็มีคนไปจับ

ก็มีฝ่ายปกครอง ไปจับ
ก็อ้างชื่อที่ผมอภิปรายนี่แหละ

แล้วตำรวจที่ดูแลหายไปไหน
ไอ้ภาคสองหายไปไหนหมดตั้งแต่ระยองจันทบุรี
แถวนั้นเขาเรียกอะไรทราบไหมครับท่านประธานนะ
ท่านอาจจะรู้ก็ได้เพราะว่าบ้านท่านอยู่แถวนั้น
ผมอยู่อุบลผมก็พอรู้
แถวนั้นเขาเรียกว่ายังกับมาเกาะภาคตะวันออก
ถ้าภาคตำรวจเขาเรียกภาคไฮโซ
ทราบไหมครับภาคไฮโซหรูรวยเท่
ขับรถคนละยี่สิบล้านสามสิบล้านใส่ ห้อยพระคนละสิบยี่สิบล้าน
ใครก็แย่งกันไปอยู่ แล้วจะบอกว่าไม่รู้
ผมก็ไม่รู้จะพึ่งใครประเทศนี้ ผมไม่รู้จะพึ่งใคร
เงินมันเสียหายลงทุนเรื่องบ่อนวันดีคืนดีอ้าว
ไปจับหลงจู้คนดัง แล้วก็จับแล้วก็ตลกตลก
จะปรับยังไงผมไม่ว่าแล้วสุดท้ายกลายเป็นคนถูกกฎหมายเลยครับ
เพราะอะไรฮะ เพราะว่าประกันตัวสองแสนสบายเลยไปไหนก็ได้ตอนนี้
และสิ่งที่เสียหายจากบ่อนที่เกิดเนี่ยเพราะมันเกิดเยอะ
โอเคแรงงานมันมีบ้างก็ไปจับโรงงานก็ไปตรวจ
ทำตรวจเชิงลุกโรงงานก็พอไปได้
แต่บอลเนี่ย คนอยู่อุบลขอนแก่นเชียงใหม่ยะลานราธิวาสเล่นไปหมด
กระจายไปทั่ว เป็นแหล่งเพาะเชื้อโควิดที่ยิ่งใหญ่ในภาคตะวันออก

ท่านผบตรคนใหม่ท่านมือตกหรือยัง
อยู่ก็ไปจับเล็กน้อย
ไปจับเสียอะไรเด็กๆเสียโป้อย่างเงี้ย
นั่นปลายครับ ปลายเหตุ
ผมอยากจะบอกว่าบ่อนมันมีมานานก็จริง
แต่มันไม่ต้องขนาดนี้
หรือเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปิดหาอันอื่นไม่ได้หรือหาเงินจากบ่อน

ต้องไปดำเนินการทั้งหมดท่านนายกต้องตอบ

แต่ผมยังมองว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้ขอไปทีหรือเปล่า
วันนี้เนี่ยท่านนายกครับ ตำรวจที่จัดเนี่ย
เวลาไปจับเวลาย้ายอย่างที่ผมว่าเนี่ยเรื่องย้ายห้าเสือเนี่ย
มันจริงหรือเปล่าห้าเสือมันจริงไหม

ตอนผมอภิปรายเนี่ยใกล้ๆกองปราบด้วยสามสี่บ่อน
ท่านก็บอกว่าจะดำเนินการสั่งการไปแล้วท่านก็พูดแบบเดิม
แต่วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเจอโรคแบบนี้เกิดขึ้น
เขาไม่ยอมแล้วครับพอเขาไม่ยอมท่านก็ต้องเต้นจับ
ท่านไปตั้งกรรมการ ผมก็เห็นชื่อกรรมการอดีตประหลัดกระทรวง
อดีตคนนู้นคนนี้เอาละอยากตั้งก็ตั้ง
ผมแถมกรรมการหน่อยได้ไหมครับท่านนายกครับ
แท็กซี่ ไปถามแท็กซี่แถวแถวซอยที่เขาวิ่ง

ไม่ต้องกรรมการมีความรู้อะไรมากมายหรอกครับ
คนทำมาหากินวินมอเตอร์ไซค์ก็รู้ว่าบ่อนอยู่ไหน
ไม่ต้องระดับกระทรวงหรอก

มีตำรวจใกล้ๆแถวนั้นแหละที่ไม่รู้ว่าบ่อนอยู่ไหน

ผมเนี่ยต้องไปคาดโทษท่าน
ว่าเรื่องเหล่านี้ที่มันเกิด
สาเหตุที่มันเกิดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ท่านก็พูดถึงบ่อนพระรามสามที่ยิงกันตายสี่ศพ

หายไปไหนล่ะครับ ไหนเราว่าจะปราบ
จับใครได้บ้าง จับที่แพะแพะได้คนหนึ่ง
แล้วการโยกย้ายไม่เห็นมีเลยครับ
ไม่เห็นมีเลยขนาดคนตายสี่ศพ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยประเทศนี้
แล้วผบตรผบยังเฉยอยู่เลย
ผมก็ไปแอบกระซิบทราบเอ๊ะทำไมยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ไม่รู้ตำรวจคนไหนเขาก็บอกว่าใครจะกล้าย้าย
ตำรวจระดับผู้ใหญ่คนหนึ่งก็เข้านอกออกใน
บ้านของผู้หญิงที่บารมีคนในกองคนในทำเนียบ
ท่านประธานบอกท่านนายกไปตามดู ว่าใคร
ท่านนายกพูดเมื่อกี้ท่านไม่ใช่คนเล่นการพนัน
ผมเห็นด้วยแล้วผมอ่านประวัติท่านก็ใช่ดี
ผมก็ไม่เล่นเหมือนกัน ถึงมาพูดเรื่องนี้
พูดเพื่อให้เห็นว่าบ้านเมืองมันเสียหายต้องมีคนรับผิดชอบ
ไม่ใช่ไปย้ายตำรวจระดับพันตำรวจเอก
สาเหตุจากบ่อนมาจากอะไรทราบไหมฮะ
ในความคิดผมมาจากการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจ
ท่านนายกครับ ถามตรงๆนะ เรื่องแต่งตั้งตำรวจ
ท่านได้แต่งตั้งจริงทุกคนหรือเปล่า
ทำไมสั่งไม่ได้ ทำไมให้ทำนู่นทำนี่มันโผล่กันมา
มันทำไม่ได้ท่านปวดหัวไหมครับ

การแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง
ว่าจ่ายเงินกันเท่าไหร่โรงพักนี้เท่าไหร่

ยิ่งโยกย้ายตำรวจมากเท่าไหร่แต่งตั้งกันราคามากเท่าไหร่
ภาคนู้นเอาเท่าไหร่ประชาชนยิ่งเดือดร้อน
นี่โชคดีอยู่นิดเดียว ชมผบตรคนใหม่นิดนึงว่า
ด่านบ้านผม ลดลงมากจากร้อยเหลือประมาณสิบ
อันนี้ขอชม ผมที่บอกว่าทำไมไม่ให้ตั้งด่านเยอะ
ไม่จริงหรอกครับ น้อย
ถ้าตั้งด่านมันเยอะขนาดนั้นไม่มียาเสพติดหรอกในประเทศไทย

ผมจะพูดเรื่องตำรวจว่าวันนี้เนี่ย
ท่านนายกดูแลตำรวจ แต่ถามตรงเถอะครับว่า ท่านได้แต่งตั้งทุกคนไหม
หรือท่านแต่งตั้งไม่ได้ในฐานะที่ระดับใหญ่
เพราะว่าอะไรเพราะผมสังเกตดูอาการเวลาทำงานเนี่ย
มันไม่ประสานกัน มันต่างคนต่างลำ
ถ้าเป็นดนตรีก็เรียกว่าถ้าเป็นวงหมอลำบ้านผมก็คนละคีย์หรอกครับ
เอาอย่างคนนี้เอาอย่างคนนู้นพูดอย่าง
กรณีบ่อนพระรามสามเนี่ย ไปดูให้ดีนะท่านนายก
ผมทราบท่านอาจจะไม่ได้รู้เรื่องท่านอาจจะไม่ได้มีประโยชน์
แต่ท่านต้องรับผิดชอบ เพราะส่วนมากคนรู้จักท่านทั้งนั้น
ผมไม่บอกชื่อหรอกท่านเก่งอยู่แล้ว
แต่เรียนให้เห็นว่าวันนี้สาเหตุมันเกิดบ่อนจากระยอง
ย้ายผู้บัญชาการภาคคนเดียว แล้วคนอื่นไม่มีหรอครับ
แล้วการประกันตัว ออกมาแล้วจะทำอะไรต่อ
ปปงทำอะไรอยู่ เสียหายเท่าไหร่ยึดทรัพย์ใครบ้าง
ต้องรีบดำเนินการ วันนี้พูดแล้วปีหน้าไม่ต้องมาพูดกันอีก
ถ้าท่านนายกทำผมก็ไม่ต้องลุกขึ้นพูด

ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรียนท่านประธานว่า
เรื่องบ่อนเป็นเรื่องที่คู่ประเทศไทยมา
แต่ไม่ได้แปลว่าแก้ไม่ได้ มันแก้ได้
สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานั้นเราทำงานแบบรูปหน้าปลายจมูก
ท่านไม่ต้องมาพูดว่าโอ๊ยตรงไหนก็มีเท่าไหร่ก็มี
ใช่ ผมไม่เถียงหรอกมันมีอยู่แล้ว
ผมเรียนท่านนายกว่าเรื่องที่อยากจะบอกว่า
บ่อนต่างๆที่เกิดขึ้น มันทำมาหากินกันเป็นล่ำเป็นสัน
ท่านนายก ท่านตั้งคณะที่จะตรวจสอบบ่อน
สิ่งที่ผมเห็นท่านนายกพูดครั้งก่อนผมก็ไม่สบายใจ
พอสอสอบอกนี่เรื่องบ่อนเรื่องบ่อน
ท่านอาจจะใช้อารมณ์หรือท่านอาจจะวิธีคิดท่านง่ายๆ
ท่านบอกว่ารู้ก็ไปแจ้งความสิรู้ก็ต้องไปทำนู่นทำนี่
เอ้า แล้วผมจะมีรัฐบาลทำไม ผมจะมีตำรวจทำไม
หน้าที่ของตำรวจ ตำรวจต้องเป็นที่พึ่งให้ได้
นี่บ่อนอาเจที่เขาจับเนี่ย จับเยอะแยะเลยครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมจะให้เห็นภาพว่า
ผมไม่แน่ใจว่าบ่อนเห็นบ่อนอาร์ตี้เห็นบ่อนเฮียตี้
ผมเห็นได้ชัดว่าถ้าไม่ใหญ่จริง ถ้าไม่ใหญ่จริง
รับรองว่าทำไม่ได้
ยิงกันตายสี่ศพสองชั่วโมงหาหลักฐานไม่เจอ
โชคดีอยู่นิดเดียวครับเหลือแอร์ตัวหนึ่ง เอาไปไม่ทัน
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมพูดนั้นเหตุที่มันเกิดนั้น
นอกจากจะมีผลต่อการโยกย้ายมีผลต่อระบบตำแหน่งต่างแล้ว
มันก็มีผลในแง่ของความสูญเสียของประเทศนี้
ท่านนายก ท่านทราบไหมเรื่องการโยกย้ายตำรวจ
มันจะควบคุมกันได้ยังไง
ตำรวจเนี่ยยิ่งกว่ารัฐซ้อนรัฐ
ท่านนายกทราบหรือไม่ทราบผมไม่รู้แต่จะเล่า

ผมเชื่อว่านายกสั่งบางบางกองบัญชาการไม่ได้
เพราะผมสังเกตรายชื่อต่าง
การแต่งตั้งโยกย้ายที่ผ่านมาที่สร้างปัญหา
เอารุ่นพี่คุมรุ่นน้องเอารุ่นน้อง ต่ำกว่าห้าหกปี
เปลี่ยนกันวุ่นวายใครมันจะคุมกันล่ะครับทีนี้
ต่างคนต่างไปทำมาหากิน
แล้วเขาก็กล่าวหาคนในรัฐบาลได้ประโยชน์
ท่านก็ตอบว่าไม่มี ไม่มีแล้วทำไมบ่อนมันมีมากมาย
ไม่มีแล้วทำไม อบายมุขมันมีมากมาย มันต้องพูดกันให้ชัดเจน
พูดแต่บอกว่ามาอภิปรายบอกเออผมเข้าใจผมรู้ผมดำเนินการผมสั่ง
มันไม่เกิดอะไร แล้วผมก็เชื่อว่าอภิปรายเสร็จ
ก็ยกมือให้นายกเหมือนเดิม
แต่ผมก็จะบอกให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า
สิ่งที่ฝ่ายค้านสิ่งที่พักการเมืองฝ่ายค้าน

ก็คือความเดือดเนื้อร้อนใจของพี่น้องประชาชน
แล้วความสูญเสียเงินงบประมาณมหาศาล
เดี๋ยวจะมีคนพูดเรื่องความสูญเสีย

เรียนท่านนายกนะครับว่าเรียนท่านประธานผ่านนายกว่าท่านไปดูเรื่องการแต่งตั้งตำรวจ
ขอให้มันเป็นธรรม ท่านประธานทราบไหมฮะ
สมัยก่อนเขาแต่งตั้งระดับสารวัตรเนี่ยเขาไปไหนเขาก็ไปได้
เดี๋ยวนี้ต้องมีหมากกระตังนะครับ
ตำรวจเล็กยังต้องจ่ายตังค์ แล้วบ้านเมืองมันจะไปยังไง
คนที่ไม่มีตังค์คนทำงานดีได้ไหม ผม
มองว่า ลองลองมีใครมาหาผมถือว่าผมได้ตำแหน่งผู้กำกับมาฟรีๆมันไม่มีไง นี่แหละคือปัญหาที่มันเกิด
เราต้องพูดต้นต่อปัญหาไม่ต้องไปอ้อมไปอ้อมมา
ไอ้คนนู้นบ่อนนู้นบ่อนนี้ ถ้าคนเป็นนายกถ้ารัฐบาลเอาจริง
บ่อนไหนก็ หายไปหรือน้อยลง
ไม่ใช่แบบโอ้โหสี่ห้าหกปีมานี่ มันยังกับมาเก๊านะครับ
ทั้งในกทมทั้งในภาคตะวันออก
ภาคอื่นก็พอมีบ้างแต่มันน้อย
เพราะแหล่งเงินมันน้อย
วันนี้คนเรามันเดือดร้อนมากมายอยู่แล้ว
แม่ขนาดตู้สล็อตไฟฟ้าเอาเงินกับเด็กยี่สิบสามสิบบาท

ผมว่ารัฐบาลนี้ไม่ควรอยู่อีก

ขออภัยที่เอ่ยถึงท่านท่านเดินออกไปแล้ว

ว่าแก้เท่านู้นเท่านี้ ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์
ก็แน่นอนล่ะครับท่านก็เอาตัวเลขของปปสมาพูดผมก็มี
กว่าล้านไอ้นี่แปดสิบแปดล้านเมตร
สมควรที่ให้เงินไปทำงานจริงๆ
พระเจ้าพระคุณทูลหัวแต่เรียนอย่างนี้นะครับว่า
เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเดิม
แต่ผมจะบอกผมมีเอกสารเล่มหนึ่งท่านประธาน
ถ้าท่านประธานอยากได้เดี๋ยวผมจะให้
หนังสือสั่งการบันทึกข้อความ

ส่วนราชการ สำนักงานรองผบตรสสฝ่ายสืบสวน
วันที่สิบกุมภา ปี
เรื่องให้ชี้แจงที่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับสสทับหนึ่ง
เรื่องอะไรทราบไหมครับ ผมเรียนท่านประธาน
เรื่องนี้เนี่ย ใครจะว่าเล็กก็เล็ก ใครจะว่าใหญ่ก็ใหญ่
แต่ผมมองว่าเรื่องใหญ่สาเหตุจากอะไร
ยาเสพติด มีการจับยาเสพติดเมื่อ สิบแปด ตุลาหกสอง
ที่ด่านห้วยยาอุ จังหวัดตาก
ถ้าท่านเคยไปอยู่แถวแม่สอด มันจะมีด่านท่าเล

เพราะฉะนั้นด่านนี้เป็นด่านที่ สนธิกำลังจับ
ได้ไอซ์เท่าไหร่ทราบไหมครับ

แล้วมีพยาน
มีคนผู้ถูกจับกุมซัดทอด
มีถูกซัดทอดอยู่ แปดเก้าคน

อีกหนึ่งคนยศพันตำรวจเอก
แปลอย่างอื่นไม่ได้เป็นตำรวจ
แต่อีกหนึ่งคนเขากล่าวหาพลตำรวจโท
ถามว่าคนเหล่านี้ก็ทำผิดหรือไม่ผิดผมไม่รู้
แต่แน่มีข้อกล่าวหาและมีคนสงสัย
ไอ้ตัวผมเป็นผู้แทนราษฎรสงสัยก็ยังไม่เท่าไหร่
เพราะนายสมคิดเนี่ยเด็กบ้านนอกคอกนา
จะไปสงสัยก็เท่านั้น
แต่บังเอิญคนสงสัยออกหนังสือมาชื่อพลตำรวจเอกสุชาติ
ธีรสวัสดิ์ ง่ายๆคือรองผบตร.
ท่านสงสัยจนเป็นหนังสือสั่งการ ให้ผู้ช่วย
ไปจัดการดูที ที่ผมเอ่ยผมไม่ทราบว่าใครผิดใครถูกหรอก
แต่ทำไมไม่เกิดการสอบสวนขึ้นมาทำไมไม่ดำเนินการตามกฎหมาย
อีกร้อยปีก็ปฏิรูปไม่ได้ถ้าผู้นำประเทศไม่ดำเนินการ
กฎหมายก็อยู่ในกระดาษอาจารย์วิศนุก็เก่งกฎหมาย
เขียนไปเถอะปฏิรูปอะ เอาคนทำตำรวจ
ผมอยากแนะนำปฏิรูปนิดเดียวอะ
เอาตำรวจไปใช้งานเบิกค่าเวรให้เขาดิ
พยาบาลได้แปดร้อยตำรวจก็ได้แปดร้อยดูซิมันจะคอร์รัปชันไปถึงไหน
นี่ใช้งานเขายี่สิบสี่ชั่วโมงบาทเดียวก็ไม่จ่าย
เขาก็ต้องหาเงินค่านมลูกค่าเล่าเรียนลูก
เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนก็อยากอยู่ได้
ผมก็เลยต้องฝากเรื่องนี้นะครับว่า
ท่านบอกอยากให้ทุกคนทำตามกฎหมาย
ท่านนายกต้องแถลงข่าวเรื่องนี้เพราะผมข้องใจ
ผมสงสัยมาก คนที่ถูกกล่าวหา นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากจะฝากเรียนท่านประธานไปยังท่านนายกว่า
วันนี้ฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ได้บอกพี่น้องประชาชนว่า
อะไรที่มันเกิดขึ้น เวลายังพอมีอยู่
แต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราทำกันมา
สิ่งที่หาเหตุผลกันมานั้นน่ะ ไม่ต้องมาคิดทำอะไรกันหรอก
ฝ่ายรัฐบาลก็มาต้องมานั่งนึกประท้วงกัน

ท่านอาจจะไม่พอใจกันส่วนตัว
อันนี้ผมพูดในในฐานะสมาชิกด้วยกัน
เราอยากจะสร้างสรรค์สภาแห่งนี้

ไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละครับด้วยกัน
เราว่ากันด้วยเหตุด้วยผลและนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ
ผมเรียนก่อนนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ย
ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยขึ้นตอบท่านก็นั่งอยู่
ในเมื่อท่านพลาดลงมาผมก็เอานิดหน่อย
เรื่องบ่อนเหมือนกัน ผมยังไม่ได้พูดนอกประเด็น
ผมพูดว่าวันหนึ่งท่านตั้งกรรมการสอบ
ท่านตั้งกรรมการจัดจัดการบ่อนอ่านไปอ่านมาก็มีแต่ประหลัดกระทรวง
คุณชัยเชาคุณอะไรอ้าวท่านประธานฮะ ตกลงกระทรวงมหาดไทยนี่
มันไม่ได้อยู่ในประเทศนี้เหรอ มันไม่ได้ดูเรื่องประชาชน
หรือมันไม่ได้ดูเรื่อง แล้วทำไมบ่อนไก่
เป็นอำนาจของมหาดไทยล่ะครับ ทำไมล่ะครับ
ไม่รับผิดชอบเหรอครับ ผมเรียนท่านนายก
ตัวมหาดไทยต้องรับผิดชอบด้วย ไม่ใช่มีเรื่องปุ้งตั้ง
ผู้ว่านิ่งเงียบในอำเภอนิ่งเงียบ
เล่นงานตำรวจมันต้องไปด้วยกัน
การพนันแต่จะโดยวิธีไหนอีกเรื่องหนึ่ง ไม่อย่างนั้นคน
อยู่ข้างบ้าน ชาวบ้านจะพึ่งใครอะเพราะส่วนมากในอำเภอเนี่ยเดินเกือบทุกหมู่บ้านกับผู้ใหญ่บ้าน ในอำเภอรู้หมด งานบุญไหนงานศพไหนเล่นบ่อน
มีบ่อนเล่นกันรู้ ยาเสพติดอยู่ตรงไหนรู้อยู่สองคน ใครขายบ้างรู้นายอำเภอกับผู้กำกับถ้าไม่รู้ย้ายได้เลย เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยต้องเอามหาไทยเข้ามาร่วม นี่ผมไม่อยากเสนอแนะนะแต่เห็นแล้วรำคาญอึดอัด

ในอำเภอรักษาการเต็มไปหมด

เมื่อกี้ท่านลุกความจริงไม่ได้เกี่ยวกับผม
แต่ว่าเห็นหลายคนบ่นก็เลยเล่าให้ท่านฟัง
ผมเรียนว่าเรื่องบ่อนมันเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนสนใจ
แล้วพี่น้องประชาชนอยากเห็นทำอย่างจริงจัง
ยึดทรัพย์ ยึดทุกอย่างที่มี
ให้มาชดเชยกับสิ่งที่รัฐบาลเสียหายเงินรัฐบาลเสียหาย
เงินของรัฐเงินภาษีอากรเสียหาย
เพราะฉะนั้นผมขอย้ำอีกทีนะครับว่า
ผมเองไม่สามารถที่จะไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีได้
สาเหตุจากอะไรครับท่านทำเป็นไฟไม่ฟาง
เวลาจะอภิปรายทีท่านจับตึงตังตึงตัง
เดี๋ยวหลังจากพวกผมเลิกก็เลิกอีกแล้ว

ทำเป็นไฟไม่ฟังลิงหลอกเจ้าไปได้ไม่อยากให้ทำอย่างนั้น
ยิ่งจับมากเท่าไหร่วันนี้อาทิตย์นี้วันนี้
ยิ่งประจานตัวเองว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ผมพูด

ไม่ใช่ว่าจับมากแล้วผมจะชื่นชม ไม่ใช่
เพราะคุณก็สร้างกระแสสร้างข่าว
ชิงไปกับกลุ่มว่าพรรคฝ่ายค้านจะอภิปรายทำซะหน่อย
แต่ผมไม่ลืมอะ ผมไม่ลืมสิ่งที่ท่าน สิ่งที่ท่านทำ
เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถจะไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีได้
ผมก็คงไม่ไปอ่านซ้ำเพราะท่านประธาน ฝ่ายค้าน

ท่านไร้ภูมิปัญญาเห็นแก่พวกพ้อง
ทำให้ประเทศชาติเสียหาย สารพัดอย่างข้อกล่าวหานายก
ท่านตอบแล้วผมก็จะนั่งฟังท่าน
วันนี้ผมถือว่าผมได้พูดจากับท่านประธาน
ไปยังท่านนายกผ่านไปยังรัฐบาล
เพื่อให้เห็นความจริงของบ่อน
ความจริงของวงการตำรวจที่แต่งตั้ง
อยากให้ท่านทำให้มันดีเท่านั้นแหละ

ก็เอาสิครับท่านก็เดินหน้าต่อ

ท่านรู้ดีว่าในตำรวจมีอำนาจรัฐซ้อนรัฐอยู่
ท่านดูแลไม่ได้ขอขอบพระคุณครับ
เชิญท่านนายกรมตรีครับ
ประเด็นที่ท่านอภิปรายกล่าวมา
ก็เป็นประเด็นที่เราก็ได้รับฟังมาแต่เช้าแล้วนะครับหลายอย่างก็ได้มีการดำเนินการชี้แจงไปแล้ว
นะครับ เรามีนโยบายในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอบายมุข

ก็เดี๋ยวจะจะมีผลงานปรากฏออกมานะครับ วันนี้เราก็ใช้มาตรการทุกมาตรการ
ให้กำชับเข้มงวดนะครับ ในส่วนของการแพร่ระบาดของโควิดในบ่อนนะครับ
ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ที่มีการ
เอ่อไปชุมนุมอยู่เป็นจำนวนมาก ในกรณีของสวนลุมเอ่อ
สนามมวยนะครับก็ได้มีการสอบสวนดำเนินการนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงต้นๆของการแพร่ระบาดนะครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดแนวปฏิบัติขึ้นมาอีกมากมายนะครับว่าเราจะต้องมีมาตรการอะไรต่อไป
แล้วก็โชคดีที่เราสามารถจะควบคุมไม่ได้ตรวจสอบ ผู้ที่เข้ามาในพื้นที่เข้ามาในสนามมวย
แล้วนำเชื้อไปแพร่ที่ไหนบ้างอย่างไร
ทำให้เราสามารถควบคุม จำนวนการแพร่ระบาดได้ดี
ถือว่าดีมากในระยะนั้นนะครับ
หลายอย่างมันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์นะครับ

ในการจะต้องแก้ปัญหา นะครับ
ในการดำเนินการนั้น
กรณีย้ายเจ้าหน้าที่นั้นมันก็จำเป็นต้องย้ายนะครับ

แล้วก็ปล่อยให้มีการกระทำความผิดกฎหมายไม่ว่าจะกฎหมายใดก็ตามนะครับ
ก็จำเป็นต้องเอาออกมาเพื่อให้เกิดการสอบสวนไม่มีผลทางคดี
ต่างเหล่านี้มีการลงโทษนะครับ
อันนี้มีการรายงานผลการลงโทษทุกเดือนนะครับ
ในการประชุมกตรนะครับ

ดำเนินการสรุปสำนวนการสอบสวนส่งพนักงานอัยการ และพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลยุติธรรมตั้งแต่
ผู้ต้องหานั้นอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพื่อติดตามนำตัวมา
มันก็ต้องสอบสวนหาหลักฐานนะครับเอาคำที่อะไรล่ะที่ประชาชนแจ้งมาอะไรมาเหล่านี้มาประมวลด้วยนะครับ
ว่ามันมีข้อได้จริงแค่ไหนอย่างไรนะครับท่านก็บอกเองว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ก็กระซิบบอกผมมาเพราะวันนี้ผมก็เปิดช่องทางสายด่วนรัฐบาลถึงนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับห้าช่องทาง
ในส่วนของการตั้งคณะกรรมการนั้นไม่ใช่คณะกรรมการจะต้องลงไปดำเนินการเอง
นะครับและคดีทุกคดีจะต้องติดตามรายงานผมให้ทราบนะอย่างต่อ
เนื่อง อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ แล้วก็ยังมีความ
ทำยังไงให้คนของเราเนี่ย ไม่ไปเล่นการพนัน
มันก็เป็นเรื่องที่ยากท่านก็พูดมาเองนะครับมันเป็นเรื่องที่ยาก

มีการดำเนินคดีเกี่ยวกับความผิดการบ่อนการพนัน
ที่มีการเล่นตั้งแต่ ยี่สิบ คนขึ้นไปได้จำนวน หกสิบแปด คดี
มีผู้ต้องหาจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเก้า คน
คดีความผิดเกี่ยวกับการพนันจำนวน สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้า คดี
มีผู้ต้องหาจำนวน เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คนนะครับ
สำหรับปีหกสิบสาม จับกลุ่มในคดีความผิด
ตั้งแต่ ยี่สิบ คนขึ้นไปได้ แปดสิบสอง คดี
ผู้ต้องหา สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า คน
คดีความผิดการพนันจำนวน ห้าหมื่นสี่พันสิบแปด คดี
มีผู้ต้องหาจำนวน เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม คน
ในปีหกสี่ที่ผ่านมาจับกลุ่มเดินคดีความผิดเกี่ยวกับบ่อนการพนัน
นะครับได้จำนวนสิบคดีมีผู้ต้องหาสองร้อยเจ็ดคน
คดีความผิดเกี่ยวกับการพนันจำนวน ห้าพันสองร้ยี่สิบสอง คดี
มีผู้ต้องหาจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า คนนะครับ
ในส่วนของมาตรการการป้องกันนั้นนะครับเราก็ต้องใช้ที่เรียกว่า
มาตรการทางสังคมด้วยนะครับช่วยกันเตือนช่วยกันบอกช่วยกันห้าม
นะครับเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยในการเล่นการพนันนะครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นปกติวิสัยก็ตามนะ

เพราะฉะนั้นเราก็ได้กำหนดให้มีการสืบสวนหาข่าวแหล่งอบายมุก
วันนี้ข้อมูลเราทำโครงสร้างพื้นโครงสร้างเยื่อใยโยงใยต่างมานะครับ
เพื่อจะดำเนินการ ให้ให้ครบถ้วนนะครับครบวงจรนะครับ
มีหลายอย่างนะครับ วันนี้ที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้
ไม่ใช่เพราะว่ากลัวท่านจะมาอภิปรายผมหรอกนะ
มันเป็นการทำงานที่ทำอย่างต่อเนื่องมีปัญหาก็แก้ไป
ในเรื่องของการแต่งตั้งตำรวจนะครับก็ผมก็แต่งตั้งในนามของกตร.
ใช่ไหมเป็นอำนาจของกตรซึ่งก็ให้ไปแล้วว่ากฎหมาย
พรบตำรวจเขากำหนดไว้ว่าอย่างไรการแต่งตั้งเป็นยังไงนะครับ

เพราะฉะนั้นการเสนอแต่งตั้งเข้ามาก็แต่งตั้งเสนอขึ้นมาโดย
ระดับล่างขึ้นมาแล้วก็มาสู่กตรในการพิจารณา
ผมยืนยันนะครับว่าจากที่ผม ทำงานมาเนี่ยในการกำกับดูแล
แห่งชาติ นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นท่านรองรัฐมนตรีในช่วงก่อนนั้น
ผมไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์นะครับ
เพราะผมให้แนวทางไปแล้วว่าจะต้องไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์
ผมก็สืบไปมันก็มีบางกรณีหลายคนก็อาจจะได้รับการแต่งตั้ง
อยู่แล้ว แต่ก็มีคนไปหลอกว่าจะต้องเสียเงินนะอะไรทำนองเนี้ย
ผมก็คิดว่าผมพูดตรงนี้ ว่าการแต่งตั้งจะต้องไม่เสียเงินทั้งสิ้น
และผมไม่ต้องการให้เกิดผลประโยชน์ทางด้านนี้ต้องช่วยกันครับ
ต้องช่วยกันเพราะสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดมาวันนี้มันเกิดมายาวนานแล้ว
ผมก็พยายามจะแก้ทุกมิติทุกอย่างนะครับด้วยความเอาใจใส่นะครับ
แน่นอนครับปัญหามันไม่ได้แก้ง่ายแต่ผมปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้ว
อย่างที่ท่านว่านะครับอันนี้เป็นการทำงานของกตรกตช.
ในส่วนของมหาทัยเขามีการจับกลุ่มเนินคดีอยู่แล้วนะครับ
ครั้งก็ร่วมกับตำรวจบางครั้งก็ดำเนินการในอำนาจหน้าที่ของเขา
แล้ววันนี้ก็บริการบูรณาการไปต่อนะครับในส่วนของเจ้าที่อื่นอีกด้วย
เรามีหน่วยงานมากพอสมควรนะครับก็ขอขอบคุณในคำแนะนำของท่าน
นะครับ ในเรื่องของการย้ายนั้นก็จำเป็นนะครับ
เขาอยู่ชิดใกล้ชิดพื้นที่ นะแล้วก็ดำเนินการสืบสวนต่อนะครับ
ไม่ใช่ปล่อยปะละเลยอย่างที่ท่านกล่าว
เพราะฉะนั้นวันนี้หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วการแต่งตั้ง
ก่อนที่ผ่านมานั้นช้านะครับไม่ทันห่วงระยะเวลา
ตั้งแต่ รัฐบาลนี้เข้ามาแต่งตั้งตามเวลาทุกครั้ง
ไม่มีการแต่งตั้งนอกรูการมากนักโดยไม่จำเป็นนะครับ
เรื่องใดก็ตามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับพรตำรวจ
มันมีเยอะมากนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องระมัดระวังผม
ก็ต้องระวังอย่างที่สุดนะครับเวลาไปประชุมเนี่ยกฎ
หมายไปตั้งตั้งตั้งไว้ให้ผมเนี่ย แล้วก็อ้างเอกสารอ้างพรบทุกตัว
ผมไม่กล้าหรอกครับผมไม่กล้าที่ไปมีผลประโยชน์
ผมไม่กล้าจะไปตั้งคนไม่ดีไปก็เป็นเรื่องของการพินาของคณะกรรมการ
นะครับทุกอย่างมีขั้นมีตอนนะครับ
แต่เราก็ตามสิ่งที่ท่านพูดมาก็นับว่าเป็นประโยชน์นะครับ
ที่ผมจะรับเป็นการต่อไปนะครับแต่คงไม่ใช่ว่าผมไม่เอาใจใส่
ไม่ปล่อยหรือปล่อยปละละเลยนะครับ ก็ขอความเข้าใจด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้ผมขอฝากท่านสสซึ่งอยู่ใกล้ประชาชนมากที่สุด
บอกประชาชนนะครับอย่าไปเล่นการพนัน
อย่าบอกว่ามันไม่มีรายได้ก็เลยต้องไปเล่นการพนัน
ถ้ายิ่งพูดอย่างนี้นะมันยิ่งทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายมากยิ่งขึ้น
ทุกเรื่องที่ผมบอกว่าที่เมื่อกี้มีผู้ทรงเกียจออกมาพูดว่า
นายกร้อยคนทำไม่ได้ ประโยคตรงข้างหลังนะครับ
ผมพูดว่าทำไม่ได้ทุกเรื่องแหละครับถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกัน
ในการเคารพกฎหมาย ในการร่วมมือกับราชการ
แล้วนำคนผิดออกมาลงโทษ ผมพร้อมจะทำทุกอย่างทุกประการนะครับ
โดยมีข้อมูลและหลักฐานที่สมบูรณ์ที่ชัดเจน
หรือส่งมาให้ผมสามารถตรวจสอบได้นะครับดีกว่าที่เอาคำพูดลอยมาพูดนะครับ
ไปเอาตามสื่อเอาตามสิ่งพิมพ์เขียนออกมานะครับ
บางทีก็เขียนเป็นนิยายบ้างให้มาดูน่าสนใจ
แม้แต่ชีวประวัติผมบางอย่างบางอย่างผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน

นะก็มันเป็นนิยายมันเป็นการเขียนหนังสือ
มันไม่สามารถจะกล่าวอ้างในตรงนี้ได้นะ

นะครับหลายอย่างก็ขอบคุณท่าน
สมาชิกนะครับได้กล่าวมาเมื่อสักครู่ผมไม่ได้ ไม่มีอะไรขัดแย้งกับท่าน
ผมก็รับว่าดำเนินการให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ขอความกรุณาเพียงขอความร่วมมือนะครับ
แล้วทำยังไงคนของเราประชาชนของเราจะไม่ไปเล่นการพนัน
มันมีอาชีพมีอย่างอื่นอีกมากพอสมควรถ้าไม่เลือก
ถ้าไม่ต้องการได้เงินเยอะเสี่ยงโชคทีเดียว
มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละครับนะอย่างในช่วงนี้ยิ่งโควิดแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าต้องหาวิธีการที่จะหาเงินให้มันถูกต้องให้เหมาะสม
ต่างประเทศเขาบอกอยู่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีวันอดตาย
เขาดีใจเขาอยากอยู่ประเทศไทยไม่มีวันอดตาย
นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมฟังว่าชาวต่างประเทศ นะมันเป็นสิ่งที่ดีๆในบ้านเมืองของเราอยู่แล้ว
ถ้าเราไม่เราช่วยกันเนี่ยมันทุกอย่างมันแก้ได้หมดนะครับ
ไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ
แล้วถ้าทุกคนมาอยู่ในบทบาทที่ผมอยู่ท่านจะรู้ว่า
การทำงานภายใต้กรอบระเบียบภายใต้กฎหมายที่มีอยู่

ตราบใดก็ตามที่ผมได้รับหัวหน้ารัฐบาลผู้นำรัฐบาลนายกรัฐมนตรี
ผมไม่มีส่วนร่วมในการรับผลประโยชน์

แต่ผมก็ต้องดำเนินการให้ทุกคนเป็นไปตามที่ผมต้องการด้วย